โอ้โหเรื่องนี้กำลังไปที่พูดคุยกัน

โยกซ้ายโยกขวา โยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวา นี่ เป็นยังไงเป็นยังไง

เขาบอกว่าเป็นการสลัดภาพสอสอหญิงฝีปากกล้า

คุณบอกว่าคุณอยากรู้ใช่ไหมว่ามันมีนัยยะอะไรหรือเปล่า

นี่ค่ะข้อความบอกเหตุผลในการออกมาเต้นก้มต่ำในครั้งนี้

กรมป่าไม้แจ้งความเอาผิดนางสมพรจึงรุ่งเรืองกิจ
แม่ของนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ

ข้อหาลุกป่าสงวนในพื้นที่จังหวัดราชบุรี สี่ร้อยห้าสิบ ไร่
และเสนอเพิกถอนเอกสารสิทธิ์นสสามกอีก สองพัน ไร่
อีกทั้งการตรวจสอบเรื่องนี้ยังมาจากการร้องเรียนของ
สสปารินานั่นเองนะคะ
หลังจากที่เธอถูกดำเนินคดีข้อหาลุกป่า
ทำเป็นฟาร์มเลี้ยงไก่ที่ราชบุรี
สสเอปารินาก็บอกนะคะว่าคลิปใน ติ๊กต็อก เนี่ยส่งผลในการลงพื้นที่ดีมาก
ขอบคุณแฟนคลับทุกคนด้วยที่ทำให้เธอกลายเป็น

ผู้ทรงอิทธิพลบนโซเชียลมีเดียนะคะ
เพราะมีผู้เข้าชมคลิปของเธอมากกว่า สองร้อย ล้านครั้งแล้ว
ส่องกันจำนวนมหาศาลทุกวันเลยค่ะ
ปกติความเป็นดาวติ๊กต๊อกของเธอก็คือจะอย่างนี้
คือเวลามีแอป challenge หรือว่าเต้น challenge อะไรอย่างเงี้ยเขาเข้าร่วมแต่ว่าน่าจะนิ่ง
แต่ว่าก้มต่ำเมื่อกี้นี้คือหน้าตาดูแบบสวยใส

แล้วก็มีเนี่ยคนมาแสดงความเห็นกันด้วยหลังจากที่ cover ไป